เพราะว่าตรงนี้เองสุขภาพสำคัญมาก
ต้องรักษาสุขภาพให้ดีเพราะว่าก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวว่า
เรือนจำนราธิวาสเองมีผู้ต้องขังที่ป่วย

เพราะว่าล่าสุดนี้มีการเปิดเผยจากทางด้านของรองอธิบดีกรมควบคุมโรคนั้น
และผู้ต้องขังที่บอกว่าณขณะนี้เองเนี่ยเบื้องต้นมีอีกเก้าคน
ไม่ได้น่าเป็นห่วงน่าจะกลับบ้านได้ในวันพรุ่งนี้ครับ
ภายในเรือนจำนราธิวาสตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาทำให้ผู้ต้องขังชายเสียชีวิตสองคน
และมีเจ้าหน้าที่เรือนจำและนักโทษชายติดเชื้อเป็นจำนวนกว่า สามร้อย คน
ในวันนี้นะครับมีการคัดแยกผู้ป่วยต้องสงสัยจำนวนกว่า สามสิบ คน
เพื่อที่จะเฝ้าดูอาการภายในเรือนจำ
ส่วนผู้ป่วยต้องสงสัยที่มีอาการรุนแรงจำนวน เก้า คน
ยังคงอยู่ในความดูแลของแพทย์โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์
อย่างใกล้ชิดและก็คาดว่าหากพรุ่งนี้ไม่มีไข้สูง
สามารถนำตัวส่งกลับเข้าเรือนจำได้ตามปกตินะครับ
ขณะที่นายแพทย์สมหมายบุญเกลี้ยงนายแพทย์สาธารณสุข
จังหวัดนราธิวาสบอกว่าขณะนี้เองภายในเรือนจำนราธิวาส
มีการคัดกรองผู้ติดเชื้อแยกออกไปกักขังต่างหาก
ป้องกันการระบาดเพิ่มครับโดยใช้วิธีการทานยาต้านเชื้อ
แล้วก็มีทีมแพทย์จากทันทสถานโรงพยาบาลราชธรรม

ในการที่จะช่วยควบคุมโรคไม่ให้แพร่ระบาดภายในเรือนจำเพิ่มเติมอีกด้วย
ล่าสุดนะครับจากการวางมาตรการรักษาและควบคุมการแพร่ระบาด
ทำให้สถานการณ์การแพร่ระบาดก็เริ่มจะคลี่คลายกลับสู่ภาวะปกติแล้ว
หลังจากนี้ครับเตรียมจะมีการหารือกับผู้บัญชาการเรือนจำนราธิวาส
และสำนักงานป้องกันและควบคุมโรคระบาดที่ สิบสอง จังหวัดสงขลา
เพื่อเพิ่มมาตรการในการป้องกันและรักษาที่มีระบบ
ตั้งแต่การคัดกรองโรคผู้ต้องขังรายใหม่
การคัดกรองญาติที่เข้ามาเยี่ยมผู้ต้องขัง
รวมไปถึงการดูแลความสะอาดสุขอนามัยภายในเรือนจำด้วยนะครับ